กันที่อีกหนึ่งเรื่องราวอันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาเหมือนกัน
แต่ว่าแหมน้องคนนี้เขาน่าสงสารมากนะคุณ
คือน้องเขามีฐานะยากจนค่ะ
แล้วก็ต้องช่วยครอบครัวเก็บของเก่าไปขาย
จนทำให้ตัวเองมาเรียนสายเป็นประจำ
คุณครูก็เลยเริ่มที่จะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น

จนสุดท้ายก็พบนี่แหละค่ะเรื่องราวของเด็กกระตันยูคนขยันคนนี้
น้องเมนะคะเด็กหญิงอารีวัลศรีสุขดีอายุสิบสี่ปีค่ะ

และก็น้องสาวอีกหนึ่งคนอายุหกขวบเท่านั้นเอง
โดยครอบครัวของน้องเมย์มีอาชีพเก็บของเก่าขาย
แล้วก็มีรายได้ประมาณวันละสามร้อยบาท

ไม่ใช่ว่าจะได้สามร้อยบาทแบบนี้ทุกวันนะคะ
เนื่องจากว่ารายได้มันก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ

อกจากนี้น้องเมย์ยังเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วนะคะ
คือทำงานหนักที่ต้องใช้แรงมากไม่ได้
แล้วก็ยังมีปัญหาติดค้างค่าเช่าบ้านอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทด้วย
รวมไปถึงเธอไม่มีเงินจ่ายค่าหนังสือแล้วก็อุปกรณ์ในการเรียนนะคะ
แล้วก็ด้วยความที่ต้องทำงานช่วยเหลือครอบครัว
ทำให้บางครั้งน้องเมย์ไปโรงเรียนสาย
เนื่องจากว่าต้องเก็บของเก่าจนถึงดึกตีสอง
ตื่นเช้าแต่แต่ไม่เช้าค่ะ
แต่ไปสายเพราะเก็บของดึก ก็เลยตื่นสาย พอไปโรงเรียนเสร็จเลิกเรียนก็มาช่วยพ่อเก็บของที่ถนน
เดิน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ คือจะเป็นอย่างนี้
ช่วงเย็นกลับมาก็ไปช่วยพ่อกับแม่นี่เก็บของตาม
ที่ต่างๆ กลับมาถึงบ้านนี่ดึกมากไหมคะลูก?
ซึ่งคุณครูประจำชั้นของน้องเมย์เนี่ยนะคะคือคุณครูสุรีรัตน์มาหนูพันธ์
หรือว่าครูแหม่มเนี่ยเขาเห็นน้องเมย์มาสายบ่อย

ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มจะผิดสังเกตแล้ว

แต่ว่าไม่กล้าเล่าออกมาไม่ได้ระบายออกมาให้ใครฟัง
จึงใช้โอกาสในวิชาแนะแนวทำแบบสอบถามน้องเมย์ขึ้นมา

ปัญหาของน้องนี่คือเรื่องอะไรบ้าง

ก็เลยนำปัญหานี้ไปปรึกษากับผู้ที่เกี่ยวข้อง

น้องเมย์ได้รับทุนการศึกษาจำนวนนึงค่ะ
ไปจ่ายค่าหนังสือแล้วก็อุปกรณ์การเรียน
ที่ค้างชำระอยู่นะคะคุณผู้ชม
รวมถึงนำข้าวสารอาหารแห้งไปให้กับครอบครัวของน้องเมย์ด้วย
ก็ถือว่าอาจจะช่วยแบ่งเบาได้บางส่วนอย่างน้อย

เอาล่ะก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับ

แล้วก็หวังว่าต่อไปก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีคอยอุปถัมภ์นะครับ
ก็การเก็บขยะบอกเลยนะกว่าจะได้
เห็นบอกว่าได้วันหนึ่งประมาณวันละสามร้อยเนี่ย
โอ้โหเขาบอกเลยว่าต้องเก็บเกือบทั้งวันนะครับ
ใช่ค่ะบางวันนี้สภาพอากาศไม่เป็นใจ

น้องก็ไม่สามารถเดินออกไปตากฝนเก็บขยะได้เก็บของเก่าได้นะคะ
ก็รายได้อาจจะไม่ได้เท่ากันทุกวันด้วย
เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เรียกว่าสู้ชีวิตตั้งแต่เด็ก
แต่ว่าท้ายที่สุดด้วยความดูแลเอาใจใส่ของคุณครู
อดส่องดูแลแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาก็
เป็นอีกคนนึงนะที่ได้รับการช่วยเหลือกันไปแล้วนะคะ